เพราะว่าแคมเปญการลุ้นรางวัลของคาราบาล

ดื่มแล้วนะครับย้ำนะครับย้ำ

เพราะว่าฝามีรางวัลที่อาจจะพลิกชะตาชีวิตคุณนะครับ

แจกทองคำแท่งมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท สาม รางวัลทุกเดือนครับ

แล้วตกแต่งในสไตล์คาราบาลครับร้อยรางวัล
รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาทนะครับ

อ้าวคุณวราพรทวนกันอีกสักที
คุณผู้ชมค่ะกติกาก็ง่ายเลยนะคะ
จำไว้สามคำเขียนบีบส่งนะคะ
ฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือนะคะ
แล้วพับใส่ใต้ฝาคาราบาลแดงแล้วก็บีบให้แน่นค่ะ
ส่วนฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับค่ะ
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือเหมือนกัน
แล้วก็พับใส่ใต้ฝาคันโซคูณสองบีบให้แน่น

จากนั้นส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเซาสองสี่
หรือกล่องชิงโชคที่ร้านซีเจมอร์
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะ

ทองคำแท่งหนึ่งล้านบาทสามรางวัลและมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยคันนะคะ
ตอนนี้เนี่ยฝาได้เริ่มทยอยส่งกันเข้ามาจากหลากหลายช่องทางแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทางตู้ปอนอกล่องหน้าร้านซีเจ
หรือกล่องหน้าร้านถูกดีมีมาตรฐานค่ะ
ฝาที่คุณผู้ชมส่งเข้ามานะคะ
คาราบาลแดงเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่และพี่ๆทีมงานคอยรวบรวมรักษาไว้เป็นอย่างดี
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าฝาจะตกหล่นหรือศูนย์หายไปไหนนะคะ
เนี่ยค่ะเยอะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอย่าช้าค่ะ
รีบส่งกันเข้ามาเพราะใกล้จะประกาศผลผู้โชคดีคนแรกที่จะได้มอเตอร์ไซค์แล้ว
วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะคะ ในรายการตลอดข่าว เก้านาฬิกาสามสิบนาที
รีบส่งกันเข้ามาเยอะนะคะส่งก่อนมีสิทธิ์ก่อนยิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มาก
ก็ส่งได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย้ำกับคุณผู้ชมเลยนะคะ
เพราะว่าผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณผู้ชมเองค่ะ
และเครื่องดื่มคาราบาลแดงนะครับอร่อยในราคาสิบบาทเท่าเดิม
แล้วก็เครื่องดื่มใหม่นะครับคันโซคูณสองนวัตกรรมจากญี่ปุ่น
มีส่วนผสมจากตับกูโคโลโนแลคโทนแล้วก็สารสกัดขมิ้นชันนะครับ
อร่อยสดชื่นหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านคุณทั่วประเทศเลยนะครับ